ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราตามความคืบหน้าคดีที่โหดเหี้ยมเหลือเกินนะครับที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่สมุทรปราการ นะฮะเราก็ตามเรื่องนี้กันมา สองสาม วันแล้วนะครับแล้วเมื่อวานนี้ที่จับตัวคนร้ายได้เนี่ยวันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ นี่ฮะ ค่ะ
นายเอกพจน์อายุสามสิบสามปีนะครับ จับได้เมื่อวานนี้ วันนี้พาไปทำแผนนะครับที่ห้องพักในอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่แถวศรีนครินทร์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นี่ก็เดินก้มหน้าก้มตาลงมาเลย ใช่ค่ะ
ท่าทางเคร่งเครียดมาเลยนะฮะ เมื่อวานนี้ไปจับได้เนี่ยลักษณะยังเมายาเสพติดค้างอยู่เลย
ให้การวกวนอยู่ไปจับได้ที่ปทุมธานีที่ห้องพักในปทุมธานี เจ้าหน้าที่ก็ให้ชี้จุด
ว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ย อยู่ที่ตรงที่พักแห่งนี้เป็นลักษณะ คอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นะครับ ที่สมุทรปราการนะครับ
ช่วงที่คุมตัวมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถาม เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
โดยเฉพาะเรื่องของผู้ตายที่เป็นหญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดปีที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ
คือนายเอกพฤษเนี่ยเขายอมรับว่าเพิ่งรู้จักกับผู้ตายนะครับคือนางสาวจิราพร
ติดต่อกันเนี่ยผ่านทางทวิตเตอร์ เพื่อนัดหมายจะมาเจอกันในคืนวันเกิดเหตุ
ยืนยันว่าที่ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตเนี่ยบีบคอเขาเนี่ยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
อ้างว่าถูกผู้ตายเนี่ยเขาต่อว่าด่าทออันนี้คำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะครับ
เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยเนื่องจาก คุณจิราพรหรือว่าชื่อเล่นชื่อน้อยนาเนี่ย
แม่ค้าออนไลน์วัยยี่สิบเจ็ดปีเธอไม่สามารถจะมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
คือตัวของผู้ต้องหาบอกว่าอยากจะขอโทษไปยังครอบครัวของผู้ตายนะฮะ ขอโทษอยากพูดอะไรไหม อยากพูดอะไรไหมขอโทษหรืออะไรหน่อยไหมคะ อยากพูดอะไรกับน้องคะ ขอโทษ จะขอโทษแม่เขา
มากกว่าครับ ขอโทษนะครับ ครับ บอกว่าอยากขอโทษแม่เขา ตอนก่อเหตุนี่ไม่คิดนะฮะ ขอโทษ

ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับเพราะว่า โอ้โหทางฝั่งของผู้ตายเนี่ย
มีทั้งคุณแม่มีลูกอีกสองคนยังตัวเล็กอยู่เลยนะครับ
หลังจากนั้นตำรวจคุมตัวไปชี้จุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งแต่ประตูทางเข้าที่จะขึ้นไปยังห้องพักนะฮะ
ที่ผู้ต้องหากดลิฟต์ขึ้นไปบนชั้นสองนะครับบอกว่าห้องที่จะไปหาเนี่ย
อยู่บนชั้นสอง ก็เหมือนภาพในกล้องวงจรปิด
ในวันนั้น สามสิบเอ็ด สิงหาคม ต่อเนื่องหนึ่ง กันยายนนะครับตัดสินใจทำแบบนั้นตอนนั้นคิดอะไรอยู่
พอไปถึงในห้องเนี่ยผู้ต้องหาอ้างนะครับ
คือตอนนั้นน่ะ ตอนที่ชี้จุดนี่ตรงจุดที่จะขึ้นไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เข้าประตูมาแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสอง
คือไปถึงในห้องเนี่ยจะต้องทำแผนต่อ ใช่ไหมฮะ ค่ะ
ต้องชี้จุดต่อนะครับเนี่ยขึ้นบันไดไป นะฮะ
แต่พออยู่อยู่เข้าไปในห้องที่เกิดเหตุ นายเอกพฤษ หรือว่าในแม็กซ์เนี่ยฮะ
ชื่อเล่นชื่อแม็กซ์นะ อยู่ดีหน้ามืด หน้ามืดจะเป็นลม นะ
นี่ฮะแต่ตำรวจบอกเอาไม่เป็นไรนะไม่ไหวก็นั่งก็ได้นะ
นั่งหน่อยนะให้ดีขึ้นเดี๋ยวตำรวจจะรอถามว่าจะไหวไม่ไหว
อะไรยังไงนะครับ แล้วก็ใช้มือชี้จุดเอาก็แล้วกัน
พอชี้จุดเสร็จ เจ้าหน้าที่บอกถ้าอย่างนั้นก็ ขอขมาผู้ตายซะ
นายเอกพฤษก็นั่งคุกเข่าที่ปลายเตียงนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมดอกไม้อะไรมาให้นะครับ
ก็ทำพิธีขอขมาผู้ตายที่ทำร้ายเขาจนเสียชีวิตนะครับ
คือก็อยู่ตรงนี้สักเขาก็นิ่งอยู่สองสามนาทีนะครับ
น่าจะพูดในใจนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอ่ยปากอะไรออกมา
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าดีขึ้นก็ทำแผนต่อกันแล้วกันนะ
ตามคำรับสารภาพเนี่ยบอกว่าโมโหเขาแล้วก็บีบคอเขาจนเสียชีวิตบนเตียงนอน
นี่ฮะ พอบีบคอเขาจนเสียชีวิตเสร็จ
ก่อนจะออกจากห้องไปเนี่ยไปเอาทรัพย์สินเข้าไปด้วย
ของผู้ตายนะครับ บอกว่าไปเห็นทรัพย์สินของผู้ตายวางอยู่ที่โต๊ะทีวีในห้อง
ตรงนี้นะฮะ คือตาม หลักฐานต่างๆที่ไปเจอที่ห้องพักของผู้ต้องหาที่ไปจับจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานเนี่ย
มีโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง ของผู้ตายมีเงินสดอีกสามพันกว่าบาท
ญาติเขาบอกสร้อยข้อมือสร้อยคออะไรพวกนี้ก็หายไปด้วย
โทรศัพท์มือถือสามเครื่องเนี่ยคุณแม่ของผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายเขาเตรียมจะส่งไปให้ลูกสาวสองเครื่องนะ
นี่เอาไปหมดเลยนะฮะสามเครื่องเอาของผู้ตายไปด้วย

ช่วงนี้นักข่าวก็พยายามสอบถามเพิ่มเติม
ว่าตอนคุกเข่าขอเข้ามาผู้ตายเนี่ย
ได้บอกอะไรกับผู้ตายบ้าง
ผู้ต้องหาบอกว่าก็ได้ขอโทษน้อง
บอกเขาว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตาย
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
รู้สึกผิดน้อยลงครับ เมื่อกี้เราได้สื่อสาร
บอกเขาว่าอะไรคะที่พี่ตั้ง

ไปถอยหน่อยถอยหน่อย จริงๆพี่รับ
เรามาแค่มาใช้บริการไม่ได้คิดว่า
แล้วทำไมตอนที่ก่อเหตุน้องคนนี้เสร็จไปก่อเหตุที่บางนาอีกเหรอคะ

ถอยให้ผมนิดนึง ถอยนิดเดียว ไม่ เขาร้องขอชีวิตไหมคะ ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยถามได้ไหม

แต่ที่สำคัญคือบอกว่าเนี่ยพอขอเข้ามาแล้วก็รู้สึกผิดน้อยลง

เพราะประวัติคดีของนายเอกพฤษเนี่ย

หนีหมายจับอยู่เรื่องหนึ่งด้วยนะครับ

ว่าผู้ต้องหาเคยทำงานเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่น จากนั้นก็ไปทำงานเป็นช่างรับเหมาทาสีนะ
แต่ส่วนตัวเนี่ยมีพฤติกรรมชอบทำตัวหรูหรา เอารูปคนอื่นไปสร้างเป็นโปรไฟล์ของตัวเองในสังคมออนไลน์
แล้วชอบทักไปแชทหลอกล่อหญิงสาวหน้าตาดีนะที่จะใช้หลักเนี่ย คือทวิตเตอร์กับ ติ๊กต็อก นะ
แล้วก็จะเข้าไปชวนคุย ตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยทักไปพูดคุยกับผู้ตายทางทวิตเตอร์ได้สองวัน แล้วนัดหมายมาหาที่ห้อง
โดยผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าก่อนจะมาถึงเนี่ย ไปเสพยาไอซ์มาก่อนด้วย
คือเมายาไอซ์มาแล้วนะครับมาถึงเนี่ยก็มาเจอผู้ตาย
ผู้ต้องหาอ้างว่าถูกฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาดูถูกนะเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นชาย
ก็ทำให้ไม่พอใจโมโหก็เลยบีบคอเขาจนหมดสตินะแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ
จากนั้นหยิบโทรศัพท์มือถือเข้าไปสามเครื่อง เอาเงินอีก สามพัน บาทไปด้วย
สร้อยข้อมือของผู้ตายก็เอาไปด้วย จากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังของนายเอกพจน์
ผู้ต้องหาคนนี้เคยก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่งในห้องพักในพื้นที่สอนอบางนามาแล้วนะครับ
ถูกแจ้งความเอาไว้แล้วมีหมายจับด้วย ตอนนี้หนีหมายจับของสอนอบางนาอยู่
แล้วก็มาก่อเหตุตรงนี้อีก แล้วเคยก่อเหตุลักษณะทำร้ายร่างกายผู้หญิงเนี่ยมาหลายครั้ง
ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง เคยถูกจับดำเนินคดีนะ
แล้วก็ติดคุกเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อเมษายนที่ผ่านมาด้วย
เพราะฉะนั้นผู้ต้องหาคนนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย จากประวัติเนี่ย
ก็คือพฤติกรรมใช้รูปคนอื่นเนี่ยมาทำเป็นโปรไฟล์หลอกลวงเหยื่อ เพื่อจะไปหาเขา
แล้วหลังก่อเหตุแต่ละที่ก็จะเบิกเงินจากนายจ้างที่ทำงานอยู่
แล้วก็หนีไป อย่างล่าสุดที่ก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ย ค่ะ
เบิกเงินนายจ้างแล้วหนีไปอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีสุดท้ายเมื่อวานนี้ถูกจับได้
ส่วนที่ว่ามันจะเป็นประเด็นลักษณะ ฆาตกรรมต่อเนื่องหรือเปล่า
เพราะก่อเหตุกับผู้หญิงมาหลายคดีเหลือเกินทั้งทำร้ายเขาจนล่าสุดเนี่ย
คดีล่าสุดคือถึงขั้นทำเขาจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับตำรวจบอกว่ามันก็อาจจะมีส่วน
แล้วก็จะทำร้ายเขานะฮะเบื้องต้นตอนนี้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้มันมีอยู่ประเด็นนึงที่คนตั้งข้อสังเกต
นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยภายในคอนโดมิเนียมที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมถึงปล่อยให้คนนอกเข้าไปก่อเหตุ
โหดเยี่ยมแบบนี้ เอ๊ะรอปภรู้เห็นเป็นใจอะไรด้วยหรือเปล่า
คือทางเจ้าของคอนโดมิเนียมวันนี้ขอออกมาชี้แจงหน่อยนะคะ
เพราะว่ากระแสโซเชียลวิจารณ์หนักมาก
กรณีที่ปล่อยให้คนแปลกหน้าเข้าไปก่อเหตุ
คอนโดมิเนียมแห่งนี้ยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยประละเลยจริง
มีกล้องวงจรปิดติดตั้งตั้งสี่สิบสามตัว
กล้องวงจรปิดของทางคอนโดมิเนียมแห่งนี้เนี่ย
ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ห้าทุ่มสิบห้านาที
ด้านหน้าคอนโดบันทึกภาพภาพนี้เอาไว้ได้ค่ะ
ก็เห็นภาพตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปจอด
ในที่จอดรถจักรยานยนต์
ตอนนั้นผู้ต้องหายังไม่ได้ใส่เสื้อแจ็คเก็ตและหมวกแก๊ป
ผู้ต้องหาเดินไปหารอปภที่นั่งอยู่ด้านหน้าเห็นไหมคะ

คือจะเห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ เขาเอารถจักรยานยนต์ไปจอด ครับ
ในช่องจอดรถจักรยานยนต์เขาพยายามจะเข้าไป
ซึ่งคอนโดมิเนียมก็มีรอปภนั่งอยู่
แล้วก็พยายามติดต่อตัวผู้เสียชีวิต

ซึ่งทางเจ้าของคอนโดมิเนียมบอกว่าให้สังเกตดูว่า
รอปภของคอนโดมิเนียมเนี่ยยืนเฝ้าอยู่ตลอดเวลา

และตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็พยายามติดต่อผู้เสียชีวิต
แล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นภาพนี้ที่ผู้เสียชีวิตเขาต้องออกมาจากห้อง
เพื่อมารับเพื่อมารับเข้าไป
กล้องวงจรปิดด้านในนะคะก็จะเห็นว่าผู้เสียชีวิตเดินลงมารับผู้ก่อเหตุ

แล้วก็ต้องเปิดประตูให้เข้าแบบนี้ค่ะ
คือคนนอกเข้าไปไม่ได้
คอนโดมิเนียมบอกว่าเนี่ยก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพเหล่านี้ยืนยันให้ดูว่า
คือเขามีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอยู่แล้ว อืม
แต่ในลักษณะที่ว่าตัวผู้เสียชีวิตเป็นคนลงมารับตัวผู้ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ ครับ
คือคอนโดมิเนียมบอกว่าภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ทั้งด้านหน้าและด้านในตึกมีกล้องวงจรปิดสี่สิบกว่าตัว

มันก็สามารถปฏิปต่อเห็นไทม์ไลน์ของคนร้ายที่ก่อเหตุได้เป็นอย่างดีนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ดูค่ะ
นี่นะคะเขาเดินเข้าไปอยู่ตรงหน้าประตู
เสร็จปุ๊บโทรหาผู้ตาย
แล้วผู้ตายก็เปิดประตูออกมาลงมารับ
คือเขาเหมือนกับ เหมือนชิลดูไม่เร่งรีบ
ถ้าจะดูจากคลิปวิดีโอก็คือเขาเดินออกมาแบบชิลไม่เร่งรีบไม่อะไรเลย
จนเรามารู้ทีหลังว่า ผู้ก่อเหตุคนนี้ก่อเหตุมาในหลายพื้นที่
ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตถึงรปภว่ามีส่วนรู้เห็นด้วยหรือไม่
ทางรอปภและทางเจ้าของคอนโดมิเนียมยืนยันว่ารอปภทำหน้าที่อย่างถูกต้องแล้วนะคะ
จะเห็นว่ารอปภคอยเดินตามไปดูคอยยืนดูตลอดเวลาก่อนที่ตัวผู้ก่อเหตุ
จะเข้าไปภายในคอนโดมิเนียมด้วยซ้ำ นี่ค่ะ ครับ
คือทางรอปภเขาก็พยายามดูว่ามีพิรุธไหมอะไรไหม
ลูกบ้านลงมารับเองไหมซึ่งลูกบ้านก็มารับเอง
และรอปภก็สอบถามผู้ต้องหาแล้วด้วยว่ามาหาใครห้องไหน
ให้ติดต่อเจ้าของห้องให้ลงมารับ
หลังเกิดเรื่องค่ะทางคอนโดมิเนียมก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
แต่ว่าพอโดนกระแสโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์
เขาก็บอกว่าเขาเสียใจนะคะมันก็ส่งผลกระทบกับกิจการ
มีลูกบ้านแจ้งขอย้ายออกด้วยค่ะ
ขอย้ายออกเพิ่มหลายห้องเลยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าขอออกมาชี้แจงในทุกประเด็น
และขอความเห็นใจจากสังคมด้วยนะคะ
วันนี้มอบเงินช่วยเหลือ สองหมื่น บาทให้กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
คือตอนแรกเขาบอกว่ามาเจอน้องสาว
แล้วพอตอนขากลับรอพอก็ถามว่าเจอน้องยังน้องเป็นไงบ้าง

แล้วเราพอก็แค่ชวนคุยว่าเออเคอร์ฟิลล์เนี่ยไม่กลัวเหรอ
เพราะมันตอนตีสองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งคือรอปภเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
แล้วเขาเองเขาก็รู้สึกแย่มากกับเรื่องเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นนะคะ
เหตุการณ์นี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
น้องพนักงานที่ไปเจอศพคนแรกอะทุกวันนี้ยังเป็นแพนิคอยู่เลย
หนูเองหนูก็พยายามประสานงานกับทางตำรวจตลอด

ให้ข้อมูลให้รูปสันฐานให้ทุกอย่างที่ชัดเจนทุกอย่าง

แล้วหนูก็รับผิดชอบทางครอบครัวเขาด้วยหนูทำทุกอย่างแล้วอะพี่
หนูขอแค่แบบช่วยหนูหน่อยอย่าโจมตีหนูเลยหรืออย่าแบบอย่าทำร้ายหนูเลย
เราก็คนทำมาหากินโดยสุจริตนะพี่
คือในช่วงเกิดเหตุช่วงแรกเนี่ย
มันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาเนี่ยมุมเดียว
จะเป็นลักษณะเหมือนกับผู้ต้องหาเนี่ยเดินขึ้นมาแล้วใช่ค่ะ
แล้วผู้ตายก็เหมือนกับเดินออกมาหา
แต่ความจริงแล้วคอนโดบอกว่าขอยืนยันว่า
เขามาตั้งแต่หน้าประตูที่เป็นคีย์การ์ด
ค่ะแล้วก็เลยให้ทีมข่าวได้ดูภาพตั้งแต่ต้นเลย
ก็เห็นภาพตั้งแต่ด้านหน้าตึกก่อนจะเข้าไปจนเข้าไปด้านใน
ครับ คือก็อย่างที่เจ้าของคอนโดบอกแล้วฮะ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้น

ท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราเนี่ย
ได้คุยกับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ที่หน้าคอนโดที่เกิดเหตุนะฮะ
ตรงนี้นะครับ คือแม่ค้าท่านเนี้ยบอกว่า
ได้เจอกับ ผู้ตายครั้งสุดท้ายเนี่ยก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันนะครับ
จำได้ว่าวันนั้นยังแซวอยู่เลยบอกว่าแหมเดี๋ยวนี้นอกใจ

ก่อนที่ผู้ตายจะเดินขึ้นคอนโดไปหลังจากนั้นไม่เจอเลยอีกสองสามวัน
จนกระทั่งวันเกิดเหตุนั่นแหละที่เขาเจอศพกันเนี่ย
ถึงรู้ข่าวว่ามีเจ้าหน้าที่มารับศพนะผู้เสียชีวิตในคอนโดเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนนั้นเธอบอกเธอเอกใจแล้วว่าจะใช่หรือเปล่า

ส่วนตัวของนางสาวจิลาพรผู้ตายแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวท่านนี้บอกกับเรานะครับ
บอกว่าเธอเป็นคนที่นิสัยดีมาก พูดจาน่ารักอัธยาศัยดีนะครับ
เป็นคนหน้าตาดี แต่ทุกครั้งที่เจอกันเนี่ย ค่ะ
เธอก็จะไปไหนมาไหนคนเดียวนะ
ไม่คุ้นหน้า ผู้ชายไม่เคยเจอเลย อืมไม่เคยเห็นด้วยอะ ไม่คุ้นหน้า อ๋อแต่ผู้หญิงนี่ลงมากินบ่อยไหม ช่วงเช้าทุกวันเลย แล้วรู้ไหมว่าเขาเป็นแฟนกันหรือว่ายังไงพี่ กินทุกเช้าอะ ใช่ อืม ไม่รู้เลยอะ ผู้หญิงนี้พูดคุยกับพี่บ่อยไหมนิสัยใจคอเป็นยังไง

ตอนตอน

คนคน คน
ตายคนเสียชีวิตน่ะบอกว่ายี่สิบเจ็ด
เว่นแล้วก็มาแต่วันนั้นเขาไม่มา
คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาย้อนดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะคะ
ก่อนที่จะถูกจับกลุ่มตัวค่ะคือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นช่วงดึกสามสิบเอ็ด
สิงหาคมต่อเนื่องหนึ่งกันยายนก็คือตีหนึ่งกว่า
ไปจนถึงตีสองกว่ากว่าประมาณนี้นายเอกพฤษผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์
คันที่ก่อเหตุนะคะเป็นรถของเพื่อนนะคะ มุ่งหน้าไปแคมป์คนงาน ครับ
หลังวัดหนำแดงในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ไปนอนพัก
อยู่ที่บ้านคนงานจนถึงเช้าค่ะ นี่คือหลังก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ค่ะวันรุ่งขึ้นหนึ่งกันยายนช่วงทุ่มหนึ่ง
ผู้ต้องหาก็นั่งรถแท็กซี่ไปโรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางนา
ไปนัดเจอเหยื่ออีกรายนะคะ นี่ค่ะก่อเหตุต่อเนื่องนะคะ ครับ
นัดเจอเหยื่ออีกรายและก่อเหตุซ้ำในลักษณะคล้ายกัน
แต่เหยื่อมีสติหนีรอดไปได้ แต่นายเอกพฤษขู่บังคับ
เหยื่อโอนเงินให้ครับหลังจากนั้นนั่งแท็กซี่
กลับมาที่บ้านพักคนงานเหมือนเดิมค่ะ
สองกันยายนผู้ต้องหาใช้ชีวิตตามปกติทำที
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นออกไปทำงานด้วยนะคะ
ไปรับจ้างทาสีตามปกติเลยค่ะครับพอสองทุ่ม
ยังจะไปกินหมูกระทะแถวบ้าน กินหมูกระทะด้วย
หมูกระทะอย่างใจเย็นคุณเพิ่งฆ่าคนตายนะคะ
กินหมูกระทะอย่างใจเย็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถัดมาค่ะช่วงเช้าสามกันยายน
ผู้ต้องหาเตรียมหนีแล้วค่ะเก็บข้าวเก็บของเตรียมหลบหนี
ไปเบิกค่าแรงกับนายจ้าง เจ็ดพัน บาท
เรียกแท็กซี่ไปบ้านเพื่อนแถวคลองเจ็ดปฐุมธานี
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่หอพักที่ตำรวจไปจับตัวนายเอกพฤษผู้ต้องหานะคะ
ไปจับได้ที่ปฐุมธานีอะนะคะครับนางอุไรเจ้าของหอพักบอกว่า
คือสี่กันยายนประมาณเที่ยงสังเกตเห็นผู้ต้องหาเดินมาที่หอพัก
มีอดีตแฟนสาวโทรศัพท์มาแจ้งว่าจะมีเพื่อนมาที่หอพักตรงนี้
ขอเปิดห้องให้เพื่อนเข้าไปพักหน่อยเจ้าของหอพักก็เลยเปิด
ตามที่เจ้าของห้องบอกอะค่ะมารู้อีกทีตอนที่ตำรวจมาจับที่ห้องพักเมื่อวาน
เจ้าของหอพักก็เลยบอกว่าถ้ารู้ว่านี่คือผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุฆ่าคนตายมา
จะไม่ให้เข้ามาเลยแต่กรณีนี้เนี่ยเจ้าของห้องโทรไปบอกเจ้าของหอพัก
ว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนผู้ชายเข้ามาที่ห้องนะช่วยเปิดให้หน่อย
เจ้าของหอพักเขาก็ไม่รู้ นี่ห้องนี้ที่ไปบุกจับเมื่อวาน
เขาก็เปิดให้และเขาบอกว่าผู้ต้องหาดูนิ่งมากคุณผู้ชม
นิ่งมากไม่มีท่าทีลุกลี้ลุกล้นไม่พิรุษไม่อะไรเลย
ก็เข้าไปพักในห้องพักที่หอนี้
ค่ะ เขามากับคนรู้มาหาคนรู้จักกัน มาได้ มาได้กี่วันครับ
มานอนได้สองคืนเองกับตำรวจก็จับไปเลย
ตอนที่เขามาเนี่ยคุณป้าเห็นวันที่เขาเข้ามาไหมครับ
เห็นแต่ไม่เห็นหน้ามากเพราะว่าเขาใส่แมสแล้วใส่หมวกปิดหน้า

ก็พูดจาดีนี่แหละไม่รู้ถ้ารู้ใครก็จะให้เข้าล่ะ
ก็บอกแฟนค่ะบอกบอกไอ้นั่นน่ะคนที่อยู่ห้องบอกว่าถ้าใครเขาถามนะ
ก็บอกว่าก็เขาก็ไม่รู้จริงแหละถ้ารู้
ถ้ารู้ใครเขาจะให้เข้า คนฆ่าคนตายมาใครจะให้เข้าใครจะให้ขึ้นตึก
ทีมข่าวของเราคุณคารินกระมุดโยธินก็เลยตามไปต่อ
คุยกับอดีตแฟนสาวที่เป็นเจ้าของห้อง ครับ
แล้วโทรไปแจ้งเจ้าของหอพักว่าเปิดห้องให้เพื่อนเข้าไปหน่อย
เขาบอกว่าคือเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นนะ
เขาไม่รู้ว่าผู้ต้องหาไปก่อเหตุฆ่าคนตายมา
ไม่รู้จริงก็เลยให้มาพักที่ห้องพักของตัวเอง
รับว่ารู้จักกับผู้ต้องหาแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นเดือนแล้ว
สิงหาคมคือผู้ต้องหาเนี่ยโทรไปบอกว่าขอไปพักที่ห้องได้ไหม
เธอเองก็แปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยากมาพักที่ห้องเธอ
ผู้ต้องหาตอบสั้นว่าไม่ต้องถามเยอะ
ระหว่างที่มาพักที่ห้องก็ไม่ได้คุยอะไรกับเธอนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีท่าทีแปลกอะไรด้วยเธอไม่ได้ถาม
มารู้ทีหลังโอ้โหเธอก็ยอมรับว่าตกใจและเครียดมาก
เพราะตอนนี้มันกลายเป็นว่าเธอช่วยเหลือให้ที่พักพิงผู้ต้องหา
เพราะว่าเธอเปิดห้องให้ผู้ต้องหาหลังก่อเหตุไปพักอยู่ที่ห้องเธอ
ต้องหลายวันอะ ตอนนี้เธอเลยตกเป็นว่าโอ้โหเธอช่วยเหลือผู้ต้องหา
ให้ที่พักพิงผู้ต้องหาในการหลบหนี
ครับ หนูก็เลยถามว่า นึกยังไงจะมาอยู่กับหนูถามเขาแค่นี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไร หนูเขาก็แค่บอกว่าไม่ต้องถามมากหนูก็เลยไม่ถามต่อ อืม ใช่ค่ะก็ที่ห้องนี้แหละค่ะ นี่วันบุกจับนะฮะ ยังเมายาไอซ์ยาเสพติดอยู่เลยอะ บอกเสพไอซ์ไปสองถุง
ครับนี่ของกลางนี่เจอครบหมดค่ะชุดที่ใส่
ในกล้องวงจรปิดวันก่อเหตุโทรศัพท์มือถือของผู้ตายนะครับ
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะครับ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาคนนี้
มักใช้ยาเสพติดก่อนมีเพศสัมพันธ์

ขณะเดียวกันมีพฤติกรรมคือใช้รูปคนอื่นเนี่ย
เอาไปเป็นรูปในโปรไฟล์ของตัวเอง
แล้วเอาไปหลอกลวงเหยื่อนะครับมีการใช้ชื่อปลอมด้วยนะครับ
ในการไปหลอกลวงเหยื่อนะครับอย่างชื่อจริงเนี่ยคือเอกพฤษแน่นอน
ชื่อเล่นคือแม็กซ์แต่ตำรวจบอกไม่ใช่นะฮะไม่ได้ชื่อแม็กซ์นะครับ
เราได้ข้อเท็จจริงมาเพิ่มเนี่ยก็คือตำรวจยืนยันว่าความจริงนายเอก
ชื่อเล่นจริงของเขาเนี่ยคือบอลนะชื่อบอลนะครับ
ส่วนชื่อแม็กซ์เนี่ยจะใช้เป็นชื่อปลอมเวลาแชทไปคุยกับเหยื่อ
ไปคุยกับหญิงสาวนี่เห็นไหมฮะ จะใช้ชื่อแม็กซ์แบบนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาคนนี้ มีรสนิยมทางเพศเนี่ยแบบค่อนข้างผิดธรรมชาติด้วยนะครับ
แล้วในแม็กซ์หรือว่าในบอลเนี่ยเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้ทำร้ายผู้หญิงมาแล้วเมื่อปีห้าเก้านะ
ตอนนั้นถึงขั้นข่มขืนเลยนะครับข่มขืนผู้หญิงในท้องที่สอนอบางขุนเทียน
แล้วก็ถูกจับได้ในปีห้าเก้านั่นแหละ ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษธนบุรี
พ้นโทษออกมาเมื่อเมษายนปีหกสี่นะครับต้นปีนี้เอง
ร้อยตำรวจเอกวีรศักดิ์ทองบ่อเป็นรองสารวัตรสอบสวนสนบางนาระบุว่า
ผู้เสียหายผู้หญิงมาแจ้งความเอาไว้เมื่อสองกันยายน
หลังจากถูกผู้ต้องหาคนเดียวกับที่ก่อเหตุที่สมุทรปราการเนี่ย
ข่มขู่และบังคับเอาเงินไปนี่ฮะค่ะในช่วงเวลานี้เนี่ย
ไม่ได้ก่อเหตุกับแค่ผู้ตายคือนางสาวจิราพรนะครับ
มีผู้หญิงอีกคนนึงที่แจ้งความที่สอนอบางนา บอกว่า
ถูกนายเอกพฤษข่มขู่บังคับเอาเงิน พฤติกรรมก็คือนายเอกพฤษเนี่ย
วันที่ไปหานางสาวจิลาพรที่คอนโดเนี่ยคือคืนสามสิบเอ็ดต่อเนื่องหนึ่งกันยานะ

วันที่หนึ่งกันยาเนี่ยนายเอกพฤษ ติดต่อไปหาผู้เสียหายอีกคนนึง
เป็นผู้หญิงนะครับนัดเจอที่โรงแรม แล้วมาเจอกันตอนหนึ่งทุ่มนะครับ
จากนั้นประมาณสามทุ่ม นายเอกพฤษได้ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายผู้หญิงคนนี้
ด้วยการบีบคอแล้วบังคับให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
แล้วให้บอกรหัสแอปธนาคารเพื่อโอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหาย
ไปยังบัญชีของนายเอกพฤษ โอนไปหกพันบาท
จนเขาเหลือเงินในบัญชีอยู่แค่สองร้อย
คือนายเอกพฤษเนี่ยทำเป็นประมาณว่าโอ้โหนี่เหลือให้สองร้อย
นี่ฮะแสบจริง
พอโอนเงินเสร็จเอาโทรศัพท์มือถือของเขาไปด้วย
แล้วก็ข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมโอนเงินให้เนี่ย
จะฆ่าให้ตายให้หมดอะไรประมาณอย่างนี้เลยนะฮะ
นี่เห็นไหมเนี่ยแล้วไปคืนก่อนเกิดเหตุ
ที่ห้องของคุณจิราพรเนี่ยบีบคอเขาเหมือนกันนะ
แต่ว่าทีนี้เขาถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วก่อนจะออกไปเอาโทรศัพท์มือถือไปเหมือนกันเลย

วันรุ่งขึ้นไปนัดเจอผู้หญิงอีกคนนึงตอนทุ่มนึง ค่ะ

แล้วบังคับให้เขาเนี่ยบอกรหัสแอปธนาคารแล้วโอนเงินไป

นี่ถ้าไม่ตามจับได้นะโอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น

คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะทางฝากฝั่งของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับอดีตสามีนะคะ
อดีตสามีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเช้า
นิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
คอนโดมิเนียมที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิต ติดต่อไปที่อดีตสามีบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอดีตภรรยาที่ห้องให้หน่อยเถอะ
คือแม่เนี่ยค่ะแม่ของผู้เสียชีวิตให้พระที่หนองบัวลำพูดูดวงให้
พระท่านบอกว่าเห็นว่าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยยังอยู่ในห้อง
เหมือนกับวิญญาณยังอยู่ในห้อง
อดีตสามีก็เลยไปทำพิธีให้นะคะ
มนต์พระไปบอกว่าสงสารเห็นใจทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
จริงแล้วเขาก็เลิกรากันไปนานแล้วนะ
ไม่ได้ติดต่อกันนานมากแล้วด้วย
ก็มีติดต่อไปที่แม่ของอดีตภรรยาไปถามเรื่องลูก
ก็คือลูกสาวสองคนคนหนึ่งเจ็ดขวบคนหนึ่งแปดขวบก็เท่านั้นเองค่ะ
แม่เขาไปดูพระบอกว่า ลูกสาวแกนั่งอยู่ในห้องอยู่กลับไปไหนไม่ได้ ผมก็เลยมาหาเจ้าอาวาสบอกให้พระไปชวนวิญญาณให้เพราะผมก็ติดต่อแต่ลูกกับแม่เขาเฉยๆถ้าแม่เขาไม่ขอร้องผมผมก็นั้นผมก็ไม่มาเดี๋ยวผมน้ำตาไหลเฉย

คือผู้ตายเนี่ยคุณจิราพรเนี่ยเป็นคนหนองบัวลำพู
คุณแม่บอกว่าที่ต้องชาปนกิจที่สมุทรปราการเลยท้องที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็เพราะว่าไปตรวจเชื้อโควิดเจอจากศพตอนที่ชนะสูตรนะฮะ
แต่คุณแม่บอกว่าก็คือความจริงลูกสาวเนี่ยติดโควิดมาก่อนหน้านี้

คาดว่าจะเป็นพวกเชื้อตายที่ยังหลงเหลืออยู่มากกว่า
นี่คือห่อผ้าที่มีกระดูกของลูกสาวนะครับ
ก็นำกระดูกมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านที่หนองบัวลำพูแทน
คุณแม่ชื่อนางจันเที่ยงนะครับแม่ของนางสาวจิราพร
แม่บอกว่า ทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้นะครับเนี่ยฮะ
แต่ละวันก็นั่งกอดห่อผ้าห่อกระดูกของลูกสาวนะ
ก็ร้องไห้อยู่ทั้งวันเหมือนกันนะครับ
แม่บอกว่าครอบครัวเนี่ยมีฐานะยากจน นางสาวจิราพรเนี่ยชื่อเล่นน้อยหนา
จะเป็นคนที่ทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลครอบครัว
รวมทั้งลูกของนางสาวจิลาพรเองมีลูกตัวเล็กอยู่สองคนด้วยกันนะครับ
อายุไม่กี่ขวบนะฮะตอนนี้ยังเรียนอยู่นะฮะ
ซึ่งตรงนี้ตอนที่ไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ
ก็ได้ฝากหลานเอาไว้กับพ่อกับแม่แล้วเข้ากรุงเทพสุดท้ายเนี่ย
ที่รู้ข่าวคือมาขายเครื่องสำอางกับเสื้อผ้าออนไลน์
ก่อนเกิดเหตุวันที่สามสิบสิงหาคมยังโทรมาคุยกันอยู่
ลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะส่งสเก็ตบอร์ดกับมือถือสองเครื่อง
มาให้หลานสาวทั้งสองคนนะเพราะว่าหลานทั้งสองคนเนี่ย
เคยขอแม่ของเขาไว้ ลูกสาวเนี่ยรักลูกทั้งสองคนมากนะ
พาไปเรียนโรงเรียนดีแล้วก็ทำงานส่งเงินมาให้
ตอนนี้ลูกสาวไม่อยู่แล้วเนี่ย ทางคุณแม่ของนางสาวจิราพรบอกว่า
ตากับยายเองก็ไม่มีเงินไม่รู้จะทำยังไง
สงสัยคงต้องย้ายโรงเรียนของหลานมาเรียนโรงเรียนใกล้บ้าน
ที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะไม่มีเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับ
หลังจากทำพิธีชาปนกิจเสร็จก็ได้กระดูกกับเท่าฐานของลูกสาว
กลับมาทำบุญที่บ้านวันนี้มีการก่อประสาทพึ่ง
ประเพณีของชาวอีสานนะครับแล้วนำไปถวายวัด
หลังทำบุญเสร็จกระดูกจะบรรจุเอาไว้ในธาตุ
ส่วนเท่ากระดูกเนี่ยจะนำไปฝังดินตามประเพณีของหมู่บ้าน
คุณแม่บอกว่าตอนนี้สบายใจขึ้นที่ทราบข่าวว่าคนร้ายเนี่ยถูกจับได้แล้ว
ส่วนเรื่องให้อภัยเนี่ยตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ยังให้อภัยไม่ได้แน่นอน
แล้วจะไม่ยอมความด้วยขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ขณะที่ญาติญาติก็โกรธแค้นกันมากบอกเป็นเสียงเดียวว่า
ขอให้ลงโทษผู้ต้องหาถึงขั้นประหารชีวิต
ส่วนทางอดีตสามีเนี่ยวันนี้ก็ช่วยเหลือทางครอบครัวที่อยู่หนองบัวลำพู
ด้วยการนิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ห้องที่เกิดเหตุให้
หลังจากนี้ก็คงจะต้องติดต่อเพิ่มเติมกับตำรวจ
เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินของลูกสาวที่ยึดได้จากผู้ต้องหา

คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรา
ยอมตำหนินะจ๊ะ เสียใจนะจ๊ะ
เอ้ยคือเป็นคนหาให้คุณแม่
คือจริงแล้วเราก็อยากให้ประหารไปเลย
เพราะว่าถึงเขาจะเข้าไปเขาออกมาเขาก็ต้องทำชั่วอยู่ดี
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปที่บ้านของนายเอกพฤษผู้ต้องหากันหน่อย

พื้นที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ ทีมข่าวได้ไปเจอแม่ของผู้ต้องหานะคะ
แม่บอกว่าโอ้โหแม่อายคนมาก แม่เศร้าใจเสียใจและอายคนมาก
ลูกชายกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย แม่บอกว่าลูกชายแม่เนี่ยนะ ครับ
นายเอกพฤษเนี่ยชื่อเล่นจริงจริงคือบอลนะอืม
แต่อย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละว่าเขาชอบใช้ชื่อแม็กซ์เวลาคุยกับเหยื่อในโลกออนไลน์
หลอกผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนที่ตำรวจให้ข้อมูลนะคะ
รูปคนอื่นด้วย จริงแล้วไม่ใช่ชื่อแม็กซ์นะคะชื่อเล่นชื่อบอลค่ะ
เป็นลูกชายคนโตค่ะเป็นลูกชายกับอดีตสามีนะคะ
ย้ายออกจากบ้านไปตั้งแต่อายุสิบห้า แม่บอกแม่ไม่ค่อยสนิทกับลูกชายคนนี้เท่าไหร่
ลูกชายเคยมีครอบครัวมาก่อนค่ะมีลูกสาวกับลูกชายมีลูกสองคนนะคะ
ตัวผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้แม่เองก็เลี้ยงอยู่ที่บ้าน
เมื่อสี่ปีก่อนลูกชายแม่คนนี้เคยถูกจำคุก
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้หญิงก็คงจะเป็นแฟนในตอนนั้นน่ะ
ถูกจำคุกสี่ปีที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ พ้นโทษออกมาเมษายนปีนี้
หลังพ้นโทษจริงแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะคะแม่บอก ครับ
กลับมาอยู่บ้านมาแต่งงานด้วยแต่งงานกับผู้หญิงคนนึง
เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนนะคะ ทั้งคู่รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊ก
แต่งงานปุ๊บก็ไปทำงานที่กรุงเทพด้วยกัน
หลังจากนั้นก็ไม่ติดต่อกลับมาอีกเลย จนช่วงเย็นเมื่อวาน
แม่บอกว่าแม่รู้ข่าวจากทีวีค่ะครับ
ดูทีวีแล้วอ้าวเห็นข่าวลูกชายตกใจมาก
ไม่คิดว่าลูกชายจะกล้าฆ่าผู้หญิงได้อย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
แม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายก็เป็นคนนิ่งเงียบขยันทำงาน
เคยเป็นเชฟในร้านอาหารมาก่อน ไม่เคยมีประวัติทำร้ายผู้หญิง
หรือว่าประวัติเสพยาเสพติดเท่าที่แม่รู้นะอันนี้คือเท่าที่
แม่รู้นะคะ แม่ก็เลยบอกว่าก็เนี่ยแหละเสพยาแล้วก็คงบันดาลโทสะ ครับ
เสพแบบเสพไม่เลิกเลยเสพแบบต่อเนื่องเลยนะฮะ ใช่ค่ะ